นี่แหละค่ะเรียกว่าตั้งตารอลุ้นกันมาตั้งแต่เห็นสองคนนี้นะคะ

รวมไปถึงเห็นสองเพื่อนซีณเดชน์ยายาเนี่ยตามไปสมทบกับทริปนี้ด้วย
อย่างพวกเราเนี่ยวันนั้นยังตั้งข้อสังเกตกันเลย
บอกว่าวันนี้มันต้องมีอะไรแน่
หลังจากนั้นค่ะโอ้ยไม่ปล่อยให้สงสัยนานคุณผู้ชมเขาก็ปล่อยเซ็ตช็อตเด็ดขอแต่งงานกันไปเลย
แล้วก็ปล่อยภาพออกมาเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ
แต่จริงแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมทีม พี อาร์ ให้ข้อมูลมาว่า
เขาก็บอกว่าไม่ได้มีเรื่องเคล็ดอะไรเลย
เพียงแค่ว่าตอนนี้เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยก็เลยนัดกันลงรูปดีกว่านะคะ

หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นโรงแรมนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
มันพิเศษจริงคุณผู้ชมที่เลือกขอแต่งงานที่นี่เป็นเพราะว่าเป็นโรงแรมที่น้องคิมเนี่ยเขาชอบมาก
นักแสดงฮอลลีวูดระดับตำนานเลยที่น้องคิมชื่นชอบเขาแต่งงานที่นี่

ความฝันไว้ไงผู้หญิงเราอะ
ต้องวาดฝันไว้หน่อยว่าเอออยากมีแพลนแต่งงแต่งงานที่ไหนคุณหมากเขาจัดให้รู้ใจเลย
แต่ที่มันกระแทกตากระแทกใจคุณเห็นไหมคะ
เอามือป้องปากเบานิ้วนางข้างซ้ายแหวนโตมาก
แล้วแหวนเพชรแทนใจจากพี่หมากให้น้องคิมนี้นะคะ
เป็นแบรนด์ไทยจากวีนัสไดมอนด์
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามไปจากคุณโสมเจ้าของแบรนด์บอกว่า
ทีมงานที่ทำแหวนเนี่ยตอนที่ทราบข่าวเนี่ยตื่นเต้นกันสุดเลย
ตั้งแต่วันที่น้องหมากเขาตั้งใจมาเลือก
บอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาเตรียมการขนาดไหน
เขาเตรียมการไปสั่งแหวนนี้ตั้งแต่สามเดือนที่แล้วคุณ

ถูกต้องส่วนความพิเศษของแหวนเพชรวงนี้ก็คือ

หมากเขาตั้งใจจะดีไซน์ให้เป็นเอกลักษณ์
มีหนึ่งเดียวเพื่อคิมเท่านั้น
คือทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ชมมาด้วยนะ

สลักชื่อใส่ดีเทลด้วย
เป็นการสื่อถึงหมากคิมในตัวเรือนนะ

เขาบอกว่าเลือกเพชรน้ำที่งามที่สุด

เขาบอกว่าทุกเม็ดที่พัดลงมาอยู่บนแหวนวงนี้นะคะ
ทางร้านก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่หมากนี้นะ
แหวนเพชรจากแบรนด์ที่คนไทยทำ
ส่วนจะหนักกี่กรัฐราคาเท่าไหร่
รอให้ว่าที่เจ้าบ่าวเขามาเล่าเองดีกว่านะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวของน้องหมากนะคะก็ให้ข้อมูลกับเราเลยนะคะ
ว่าน้ำหนักของแหวนเพชรเนี่ยค่ะ ห้าจุดศูนย์เจ็ด กรัตค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมมันใหญ่มากแล้วคือมันสวยมากจริง
คุณผู้ชมคือของจริงแบบเขาว่าแบบว่าแสบตาเลยอะ เล่นไฟวิบวับวิบ
ฉันเข้าใจแล้วที่ทำไมต้องถอดให้เป็นสร้อยได้

หนักจริงนะคะส่วนมูลค่าหลายคนก็ถามมาเยอะนะคะ
ก็ราคาเนี่ยตั้งแต่แบบว่า สามสี่ ล้านจนไปถึงแบบว่า หกเจ็ด ล้านเลยอะเออนะคะ
ก็คือสมราคาที่แบบว่าเขาตั้งใจทำให้คิมเบอร์รี่จริงค่ะ
แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ปังเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะหมอปลายพลายกระซิบค่ะ
เปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยแหละค่ะเป็นที่แรกเลยที่ตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์อะ
รักซุปตาที่บอกว่าจะแต่งงานปลายปีนะคะ
ตอนนั้นเราก็เอ๊ะรอคอยแล้วเรายังมาพูดคุยกันเลยนะคะว่า
ระหว่างณเดชน์ยายากับหมากคิมจะเป็น

แล้ววันถัดมาหมอปลายไปออกรายการนึง

ว่าตอนนี้น้องหมากกลับมาถึงเมืองไทยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้มีงานอีเวนต์นะคะแถวแบบเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเนี่ยค่ะ

ซึ่งน้องหมากเองนะคะก็จะสะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
ต้นเดือนเลยค่ะต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องหมากจะมีงานบวงสวงละครเรื่องใหม่
กับน้องยายาด้วย นะคะ ถือว่า เป็นโอกาสดีๆจริงๆนะ โอ้ดีค่ะ
แต่ว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขเนอะ
แอบถามพี่แจ๊คนิดนึงว่าน้องเขาขอแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย
คือมันโยงไปโยงมามันตรงกับที่หมอปลายอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ
หมอปลายเขาบอกนะคะว่าปลายปีเนี่ยแจ๊กกะลีนเตรียมตัดชุดเลย
ไปงานแต่งดาราเยอะมากจริงแล้วซุปตาทั้งนั้นเลย
งานได้ปลายปีก็ถือว่าเป็นการเตรียมงานที่เร็วมากเลย

ก็ร่วมยินดีไปกับเขาด้วยแล้วกันนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ย

เรื่องน่ายินดีแบบนี้ไม่ได้มีแต่เพียงเราเท่านั้นนะที่ยินดี
คนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเกือบทั้งวงการเลยก็ได้นะ
ร่วมยินดีกับหมากคิมคุณผู้ชม
เดียวเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่ามีใครบ้าง
นี่คนแรกเลยไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เพื่อนซีค่ะณเดชน์ยายานั่นเอง
กระเป๋าร่วมเดินทางไปออกทริปครั้งนี้ด้วย
เรียกว่าได้อยู่ในโมเมนต์ยินดีกับหมากคิมตรงนั้นนั่นแหละ
แล้วก็ทั้งแบร์นะคะแล้วก็ยาย่าเนี่ยโพสต์ภาพลงในไอจีด้วย
รวมถึงในสตอรี่อีกด้วยนะอย่างยาย่าเนี่ยลงภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับเขียนข้อความร่ายยาวเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ด้วยความเก่งภาษาอังกฤษทีมงานเราแปลมาให้แล้ว
ยินดีด้วยกับเพื่อนสนิทของเธอเธอมีความสุขมากจนน้ำตาไหล
เธอเนี่ยยังบอกว่ารักคุณทั้งคู่แล้วก็ย้ำนะว่าคงไม่มีใครแล้วแหละ
ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันและกันได้เหมือนสองคนนี้
โอ้โหสุดยอดเลยยินดีด้วยอีกครั้ง
คิมค่ะก็เข้ามาตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า
แปลว่าขอบคุณมากเลยรักเธอตลอดไป
พี่แบร์ก็รีสตอรี่อันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าแบบโอ้โหยินดีมากเลยนะทั้งคู่นี้

คือจริงณเดชนยายาเขาช่วยแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ

ถ้าได้สัมภาษณ์คงมีเรื่องเมาเยอะแน่นอนเลย
เพราะว่าอยู่ในโมเมนต์ตรงนั้นน่ะ
ณเดชน์แล้วก็แบบว่ายายา
คืออยากรู้ว่าตอนที่เขาขอแล้วเขาทำอะไรกันอยู่เนาะ

มดตัวอยู่กลัวคิมเบอร์รี่รู้ไง
ทุกคนเต็มที่นะคะเพื่อหมากแล้วก็คิมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเพื่อนสุดซีอีกหนึ่งคนนะคะมากกี้ราศีค่ะ
เสียดายทริปนี้พลาดไปแต่ก็ร่วมแสดงความยินดีผ่านวีดีโอคอร์นะคะ
เจ้าตัวเนี่ยกับหนุ่มป๊อกก็ลงภาพลงสตอรี่ในไอจีเนี่ย

โดยเธอเนี่ยตัดต่อหน้าเธอกับหนุ่มป๊อกพัศรกรลงไปด้วยละกันคุณผู้ชม

พอซูมไปเอ๊ะตัดต่อเนอะ ไม่เป็นไรถึงตัวฉันไม่ได้ไป
แต่ใจฉันน่ะไปเต็มที่ แล้วเหมือนมากเนี่ย
ข้างซ้ายข้างขวานี่เขาประกบข้างเลยนะคะแหม
แอบเนียนอยู่เหมือนกันนะเออนะคะน่ารักมากเลยจ้ะ
ต่ออีกคนนึงละกันค่ะส่วนคนนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวงการที่รักแล้วก็เอ็นดูทั้งหมากแล้วก็คิม
คือพี่แอนทองประสมนั่นเองเธอก็ได้โพสต์ภาพนี้ค่ะแล้วก็เขียนข้อความว่า
อดกันแน่นแบบนี้ตลอดไปนะซีสยินดีด้วยที่สุดจ้า
จากนี้ค่ะก็ยังมีคนบันเทิงมากมายเลย
ที่ร่วมยินดีนะคะกับจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ของหมากคิม
ก็มีทั้งแต้วนัทพรมิวนิษฐาที่ลงไอจีสตอรี่ค่ะ
คนที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์หมากก็เพียบเลยนะคะ
บอยปกรณ์เกรทวรินทรมินพิชยาโบเมลดาเต้ยจรินพรเก้าสุ ภัสรา ทั้งวงการ

คนที่ลงรูปยินดีด้วยแบบเนี่ยเนยโชติกาก็มีเหมือนกันนะคะ

โบเบนเจวันคนนี้บอกเลยหนักเลย
ขับรถไปร้องไห้ไป

พี่นกจริยารวมถึงดีเจแมนด้วยนะคะ

ขอต้อนรับสู่วงการสามีผู้น่ารัก

มันเป็นเรื่องน่ายินดีจริงคุณผู้ชม
แต่ก็มีอีกหลายคนนะที่ไปคอมเมนต์คอมเมนต์เขานะ
ดิฉันก็รอดูวันของพวกคุณอยู่เหมือนกันนะ

แล้วก็มีข่าวดีได้แล้วนะรออ่านข่าวดีกันอยู่นะจ๊ะ

ก็ขอให้ความหวานมันอบอวนกันไปแบบนี้เลยแล้วกัน
จะพาคุณผู้ชมค่ะไปย้อนเส้นทาง
กลายเป็นคู่จริงตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคู่ชีวิตกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไปติดตามกับรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ